สวัสดีคุณผู้ชมนะครับตอนนี้ตัดบรรยากาศมาที่สนามศุภชลาศัยนะครับ
เรามีการบันทึกเทปเอาไว้ก่อนนะครับเนื่องจากว่าวันนี้มีการถ่ายทอดสดกลับไปยังประเทศเกาหลีใต้นะครับ
มีการทำโปรชั่นร่วมกันทั้งสองประเทศแต่ว่าบรรยากาศตอนนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่บรรยากาศสด
แต่แฟนบอลนั้นมาเต็มสนามล่วงหน้าก่อนแล้วนะครับเราจะได้เห็นเกมที่สนุกแน่นอนในวันนี้จากความคาดหวังของแฟนบอลนะครับ
โดยเฉพาะเกมแห่งความทรงจำวันนี้เราจะมีโอกาสย้อนรอยกันแน่นอนครับ
มาดูผู้เล่นสำคัญที่ผมจะแนะนำกันหน่อยนะครับ
วันนี้มาร่วมกับโรเบเนียนะครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
โรมาเนียจะมาให้ข้อมูล สี่ ผู้เล่นที่ผมคิดว่า

หากมีโอกาสลงเล่นและเป็นกำลังสำคัญเพราะว่า
เขาจะมีโอกาสติดทีมชาติชุดใหญ่อย่างเป็นทางการครั้งแรกครับ
คนที่เรียกมาเสริม สี่ คน คนแรกคนนี้ครับ
นูรุนศรียามเกมนะครับมีชื่อเหมือนจะจวนเจียนอยู่เจียนไปหลายครั้ง
ในการเล่นทีมชาติชุดใหญ่หลุดไปบ้าง
สุดท้ายครั้งนี้มีชื่อมาแล้วขอโอกาสในการลงเล่นถ้าให้เขานะครับ
ความสามารถของเขานั้นผมเชื่อว่าทำได้นะครับ
มีความเร็วความฟิตการตัดสินใจในกรอบเขตโทษ
ทำได้ดีมากนะครับในการเล่นกับชลบุรีในเกมล่าสุดครับ
คนที่สองครับมองไปที่คนนี้ครับทศวรรษลิ้มวรรณเสถียรนะครับ
หรือว่าเป็นกองกลางตัวรับจากทางอาร์มี่ยูไนเต็ด
ที่ทำฟอร์มได้ดีมากในไทยลีกฤดูกาลนี้นะครับ
จริงๆเป็นคนที่เล่นได้เสมอต้นเสมอปลายมากนะครับอายุ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้น
ที่สำคัญครับจ่ายบอลได้หลายระยะนะครับ
ครับการจ่ายบอลหลายระยะของเขานั้น
เกิดขึ้นตรงกลางจากการตัดเกมของเขา
แล้วเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกครับ
คนที่สามกองหน้าที่เราจะมีโอกาสปั้นเขา
เป็นกองหน้าตัวเป้าคนต่อไปเป็นประธานทีมชาติ

วันนี้ความฟิตของเจนรบต้องใช้การให้ได้
การเล่นหนึ่งต่อหนึ่งต้องเอาชนะผู้เล่นเกาหลีใต้ให้ได้
และที่สำคัญอีกหนึ่งประเด็นนั่นก็คือความกระหายในชัยชนะ
เจนรบมีแต่ว่าจะมีโอกาสได้ลงเล่นมากน้อยแค่ไหนครับ
ดังนั้นวันนี้โอกาสเคลื่อนที่ของทีมไทยในการสู้กับเกาหลีใต้

ผลสุดท้าย ศิวกรเตียรกูลครับ

วันนี้เขามาแล้วครับกับทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกของเขานะครับ
ความสามารถของศิวกรความเร็วการเลี้ยงบอลหนึ่งต่อหนึ่งนั้นจับได้ยาก
ที่สำคัญการยิงนะครับเท้าหนักจริงๆครับ

เราจะคาดคิดไม่ได้ว่าเขาจะเล่นรูปแบบไหนครับ
เป็นคนยิงประตูให้ทีมชนะเมืองทองด้วย

ถ้าเกิดมีโอกาสลงเล่นผมเชื่อว่าสร้างมิติให้กับไทย

ที่ไทยเคยชนะเกาหลีใต้ครับเดี๋ยวกลับมาครับ